คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ได้ช่วยกันตามหาน้องชมพู่นะคะ
เด็กหญิงอายุแค่สามขวบอะค่ะหายตัวไปจากบ้านพัก
ตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา

คือพ่อกับแม่บอกว่าพ่อกับแม่ไปทำงานที่ไร่
ก็ให้น้องชมพู่อยู่กับพี่สาวอายุสิบสามให้อยู่กันสองคน
พ่อกับแม่กลับมาอ้าวไม่เห็นน้องชมพู่ถามพี่สาวว่าน้องอยู่ไหน
พี่สาวบอกว่าน้องก็วิ่งเล่นอยู่รอบบ้านนี่แหละ
กับแม่ก็เดินตามหาไม่เจอ

เมื่อช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงครึ่งคุณภาคภูมิ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอรองเท้าที่เป็นรองเท้าเด็ก
เหมือนกับรองเท้าที่น้องชมพู่ใส่ในวันที่หายตัวไป

คิดว่าโอ้โหเจอน้องแล้วเป็นข่าวดี
เพราะยังมั่นใจว่าน้องยังมีชีวิตอยู่

เพราะว่าเมื่อช่วงทุ่มนึงที่ผ่านมานี้เอง
เจ้าหน้าที่บอกว่าเจอร่างน้องชมพู่ค่ะ

และเสียชีวิตในสภาพที่ ร่างกายคือเปลือยเปล่านะคะ ครับ
แต่ณตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าน้องถูกกระทำในลักษณะไหนยังไง
ต้องตรวจสอบบาดแผลที่ศพของน้องชมพู่นะคะ

น้องชมพู่เนี่ยชื่อว่าเด็กหญิงอรวรรณ
วงศรีชาอายุแค่สามขวบนะคะ
คุณพ่อคุณแม่คือนายอนามัยวงศรีชาอายุสี่สิบ
คุณแม่สาวิตรีวงศรีชาอายุ๔๐
นายชัชวานทองชนในอำเภอดง
หลวงได้ประสานงานร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยอะค่ะ
ก็ช่วยกันตามหาน้องชมพู่นะคะ
ตามหากันมาตั้งแต่วันที่หายไปคือเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก็ไปกันสวนยางไร่มัน เขาภูพานน้อยที่ติดกับหมู่บ้านรัศมีห้ากิโล

ตลอดทั้งสี่วันเนี่ยก็ไปดูตามแหล่งน้ำ
คือหาทุกที่เท่าที่จะหาได้ไม่เจอ
แต่ทุกคนยังมีความหวังว่าน้องยังมีชีวิต
อีกช่องทางในการตามหาก็คือใช้ร่างทรง
พระเกจิอาจารย์ในพื้นที่มาทำพิธี
ตามความเชื่อตามประเพณีที่เชื่อถือกัน
บอกกล่าวขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทาง
ให้ช่วยเหลือคุ้มครองให้เจอน้องชมพู่แต่ก็ไร้วี่แวว
พ่อของน้องชมพู่บอกว่าช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ
กับแม่ไปดูสวนก็ไปทำการเกษตรตามปกติ
มีลูกสาวสองคนคนโตอายุ๑๓
คนน้องก็คือน้องชมพู่นี่แหละอายุสามขวบ
กับแม่ไปทำงานก็จะปล่อยให้พี่สาวดูแลน้องอะค่ะ
เขาก็อยู่กันแบบนี้เป็นประจำ
วันเกิดเหตุพ่อกับแม่ไปทำไร่เสร็จกลับมาสาย
ถามลูกสาวคนโตว่าน้องอยู่ไหน
ลูกสาวคนโตบอกว่าน้องก็เดินเล่นอยู่รอบบ้าน
แต่เดินหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอค่ะ
ผิดปกติแล้วก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหานะคะ
ตอนแรกเนี่ยการหายตัวไปคุณพ่อให้น้ำหนักไปที่หลงป่า นึกว่าน้องเดินเล่นแล้วก็หลงป่าเพราะว่าอายุแค่สามขวบนะคะแต่
พ่อก็บอกว่าไม่มั่นใจนะว่าหลงป่าจริงหรือเปล่า
เพราะว่าน้องอายุยังน้อยมากไม่น่าจะกล้าเดินไปไหนไกลคนเดียว
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของการลักพาตัว
มีคนมาพาตัวน้องไปพ่อบอกว่ามันอาจจะยากหน่อย
เพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้มันไม่เคยมีเรื่องมีราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะครับ
แล้วน้องชมพู่ก็อยู่กับพี่สาวถ้าใครมาพาตัวไปมาอุ้มไป
พี่สาวก็ต้องรู้สึกก็ต้องเห็นบ้าง หรือคนแถวนั้นก็ต้องเห็นอืม
เพื่อนบ้านบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรแบบนี้
พ่อของน้องชมพู่บอกว่าคือตอนแรกแปลกใจจริงว่าลูกสาวหายไปได้ยังไง
กลัวมากกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับลูก
แหล่งน้ำแถวนั้นมีลำห้วยอยู่จุดเดียวแต่ไกลบ้าน
หน้าแรงน้ำน้อยแล้วยากมากที่น้องจะเดินไปไกลขนาดนั้น
น้องจะเดินไปถึงขั้นตกลำห้วยพ่อบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ตอนแรกพ่อยังมีกำลังใจอยู่นะคะ
ก็ภาวนาขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกปลอดภัย
ตอนแรกตำรวจบอกว่าเรื่องของการลักพาตัวเนี่ยยังไม่ตัดทิ้งนะ
ก็แบ่งชุดสืบสวนลงพื้นที่แกะรอยไปเรื่อยนะคะ
น้องชมพู่อายุแค่สามขวบสูงแค่แปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ
วันที่น้องหายตัวไปใส่เสื้อกล้ามสีขาว
กางเกงขาสั้นเป็นกางเกงกีฬาสีม่วงแถบขาว
ใส่รองเท้าแตะสีฟ้าขาว
ข้อมือสองข้างผูกฝ้ายสีขาว
สร้อยสแตนเลสมีจี้พระเล็กห้อยอยู่ค่ะ

เท้าอยู่ลักษณะใดกัน ครับ เป็นรองเท้าตักผู้หญิงผู้ชายแต่ว่า แต่บอกว่าเป็นรองเท้าเด็กผู้หญิง อ่า ตอนน้องหายเก้าโมงตรงค่ะเก้าโมงหนึ่งนาทีที่พี่ตื่นมาแล้วมาหาน้องไม่เห็นค่ะ

พี่สาวเผลอหลับด้วยไงคะครับก็เลยไม่รู้ว่าช่วงจังหวะนั้นน่ะ
มีใครมาลักพาตัวน้องชมพู่ไปหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อความที่ญาติที่แม่
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าช่วงเย็นที่ผ่านมา ครับ
ห้าโมงครึ่งอะค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่โทรศัพท์ไปบอกญาติกับแม่ของน้องชมพู่ว่า
ไปเจอรองเท้า เป็นรองเท้าเด็กสีฟ้าขาวคู่นี้ค่ะ
คือมันคล้ายกับรองเท้าที่น้องชมพู่ใส่ในวันที่หายตัวไป ครับ
เพราะว่าเอาไปเทียบเคียงกับรูปที่น้องนั่งอยู่บนรถไถอะค่ะ คือรองเท้าคู่เดียวกันเลย
นี่นะคะคู่นี้ วางอยู่บนหินที่อยู่ตรงเนินเขาอะคุณผู้ชม
ห่างจากบ้านของน้องไปประมาณ สองถึงสาม กิโลค่ะจุดที่เจอรองเท้าอะนะคะ ครับ
กับแม่ของน้องทุกคนญาติน้องคือมีความหวังหมดเลยอะ
ตอนที่บอกว่าเจอรองเท้าแตะของน้อง ก็ลุ้นว่าตอนแรกลุ้นว่าใช่ไหม
หวังว่าใช่หวังว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
ว่าโทรขึ้นมาบอกว่า เห็นรองเท้าคู่นึง ครับ ครับ เห็นทั้งสองข้างเลย เห็นเห็นทั้งสองข้างเลย
เก็บไว้อยู่พระลานหินเพิ่นเว้า
เงินนามก็บอกว่าจากการระดมกำลังช่วยกันค้นหาน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
วันแล้วจะเข้าสู่วันที่ห้าแล้ว
มีทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจสพกกตูมตำรวจตชด.
เจ้าหน้าที่อุทยานกว่าห้าร้อยคนนะคะ
ที่ทุกคนช่วยกันตามหา ทุกซอกทุกมุมตามป่าตามเขาคือช่วยกันแบบ
ยังมีความหวังว่าน้องชมพู่ยังมีชีวิตอยู่อะค่ะ
สุดท้ายอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป ว่าเป็นเรื่องเศร้าจริง
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ อืม
พบศพน้องชมพู่ค่ะ
แล้วสภาพศพของน้องเปลือยนะคะครับ
หงายอยู่ บนเนินเขาภูหินเหล็กไฟ
เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดมุกดาหารกับจังหวัดสกลนคร
คือยังอยู่ในเขตมุกดาหารนะคะ
ก็ตอนนี้ยังไม่สามารถบอกได้นะคะว่าน้องถูกกระทำในลักษณะไหนอย่างไร
คือต้องตรวจสอบสภาพศพก่อนว่าน้องมีบาดแผลตรงไหนบ้าง
ศพน้องอยู่ห่างจากจุดที่เจอรองเท้าอะค่ะสามร้อยเมตร

คือห่างไกลบ้านคนนะคะคืออยู่บนเนินเขา
แล้วก็ห่างจากบ้านน้องเองประมาณสองกิโล
แต่เป็นเขาแบบสูงชันเลยอะค่ะครับเลยสันนิษฐานว่าต้องมีคนพาน้องไปอะ
คือน้องไม่สามารถเดินไปเองได้ไกลขนาดนี้แล้วไปเสียชีวิตอยู่ในจุดนั้น
ตอนนี้คนต้องสงสัยก็คือน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านด้วยซ้ำนะคะ
ก็อย่างที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย
น้องชมพู่อยู่กับพี่สาวค่ะถ้าจะมีใครแบบอยู่ดีมาอุ้มไปเลยเนี่ย
คือพี่ก็น่าจะเห็นบ้างหรือจังหวะนั้นมาพาน้องไปตอนไหน
หรือว่าถ้าระยะทางจากบ้านไปถึงจุดที่เจอรองเท้าหรือว่าจุดที่เจอศพเนี่ย
น้องจะไปทำไมหรือจะไปไปตรงนั้นมันไกลจากบ้านมากน้อยขนาดไหนเนี่ย
ตำรวจต้องไปไล่ตรวจสอบก่อนนะ ใช่ค่ะ